ตรวจสอบอัปเดตประเด็นต่างประเทศไปแล้วนะคะ

จะชวนสองคนรวมถึงคุณผู้ชม
เตรียมหยิบกล้องมาเลยค่ะสะพายเป้
แล้วก็ไปเที่ยวกันที่จังหวัดตากนั่นเองนะคะ
เพราะว่าที่ตากเขามีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง
ผนังอาคารให้เป็นศิลปะ

หลายคนแห่ไปเที่ยวแล้วก็ถ่ายภาพพร้อมๆกัน
เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเห็นไหม

ตอนนี้นักท่องเที่ยวเขาเดินทางมาเพียบเลยนะ
แต่ลักษณะตึกร้างเขาสวยนะ
โครงเขาสวยดีเมื่อกี้ถ่ายภาพแล้วตัดกับท้องฟ้า
อยู่บนเนินสูงอะไรด้วยนะ ค่ะ
นักท่องเที่ยวทั้งในพื้นที่อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากแล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ยนะคะ
ก็เดินทางมาถ่ายภาพงานศิลปะบนซากอาคาร
ซึ่งเป็นโรงงานอาหารกระป๋องเก่า ถูกทิ้งร้างเอาไว้ค่ะครับ
บริเวณพื้นที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะคะ
ซึ่งมีทั้งที่มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
มาท่องเที่ยวมาแต่งงานรับปริญญา
เห็นไหม โอ้นี่แต่ บรรยากาศเขา สวยนะ อืม อุ๊ยสวยนะ นี่ไงคู่ บ่าวสาวถ่ายรูปกันอยู่เลยค่ะ
ใช่ค่ะโดยนายปียศักดิ์เขียวสะอาด
ศิลปินผู้ที่รังสรรค์งานศิลปะบนฝาผนังเนี่ย
บอกกับทีมข่าวค่ะ บอกว่าพื้นที่ตรงนี้เดิมเป็นโรงอาหารกระป๋อง เอ่อ เป็นโรงงานอาหารกระป๋อง
แล้วก็ถูกปล่อยให้มันรกร้างทีนี้เพื่อนรุ่นพี่เนี่ยเขาก็เข้ามาซื้อพื้นที่
เปิดเป็นร้านกาแฟแล้วก็เอ๊ะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวซะเลย
พอเห็นซากอาคารเก่าก็มีแนวคิดว่าทำยังไงดีล่ะ
เราเป็นศิลปินนี่ ก็อยากจะสร้างสรรค์ผลงานศิลปะครับ
ก็เลยบอกว่าสร้างเป็นศิลปะดีกว่าไปทุบทำลายทิ้ง ลงมือ วาดเลยค่ะ โอ้ภาพนี้น่ารัก
เรียกง่ายว่าศิลปะข้างถนนนี่แหละนำมาประยุกต์
ก็คือวาดภาพด้วยสีสเปรย์ใช้เวลาต่างกันนะคุณ
เห็นภาพบางภาพเนี่ยก็ใช้ สาม ชั่วโมงก็มี วันหนึ่งก็มี สาม วันก็มี ครับ
แต่ละภาพคือน่ารักแล้วก็มีแนวคิดนะ
แต่ทีนี้คนก็ถามว่าแนวคิดในการวาดนั้นมาจากไหนล่ะ
ศิลปินเขาก็บอกว่าเติบโตในพื้นที่ที่มีสัตว์ป่า

นี่แหละ ก็เลยเอาตรงนี้มาเป็นตัวจุดประกายครับ
เพราะว่าเน้นเรื่องของสัตว์ป่าเน้นเรื่องของสิ่งแวดล้อมธรรมชาติ
เพื่อสื่อพฤติกรรมแล้วก็แนวคิดของมนุษย์
เพราะว่าคนเราดูแลสัตว์ป่าน้อยลง

พวกเจ้าน้องแมวน้องหมาเราก็จะดูแลใช่ไหม
แต่คนมองว่าสัตว์ป่ามันดุร้าย
เป็นเรื่องน่ากลัวเป็นเรื่องห่างไกลตัว
ก็เลยอยากจะเชิญชวนประชาชนเนี่ย
มาสัมผัสสัตว์ป่าอีกมุมหนึ่ง

เป็นความสวยงามแล้วก็อยากให้สนุกสนาน

ดีนะศิลปะบนสร้างอาคาร

สาวกับเจ้าบ่าวควงคู่กันไปถ่ายรูปเมื่อกี้

แต่งงานตัดกับสีของพื้นผนัง
ที่วาดศิลปะซะเหลือเกินนะคะ